มีเรื่องมาเตือนภัยสังคมนะฮะโดยเฉพาะน้องผู้หญิงนะครับ
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับไปยืนรอคุณพ่ออยู่ที่ริมถนนอยู่หน้าปากซอยแถวลาดพร้าว
ถูกผู้ชายเดินเข้าไปจับก้นหมับเลยนะฮะแล้วก็พี่วินเขาเห็นเขาก็เข้าไปช่วยนะฮะ
พ่อรู้เรื่องเข้าตามไปกระทืบคนนั้นหน้าขมัมเลยครับมาจับก้นลูกสาวเขา
เอาไปชมคลิปเหตุการณ์ช่วงนี้กันหน่อยครับ
คุณพ่อแบบโกรธสุดนะฮะ คือคุณพ่อบอกว่าเรียกตำรวจเลยไหม
จริงคุณพ่อควรเรียกตำรวจนะคะ ควรแจ้งความแล้วควรเรียกตำรวจเลย ใช่ครับนะฮะ
ในคลิปอาจจะดูมืดไปหน่อยแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราเรา
สามารถที่จะรู้ทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ของเด็กผู้หญิงมปลายโกรธมากครับ

ก็เข้าไปแจกบาธา

ก็เลยให้น้องมปลายขึ้นรถมาก่อนเพื่อความปลอดภัย
อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้หญิงพลเมืองดีด้วยนะ

ถูกต้องน้องเล่าบอกว่าเพิ่งกลับจากโรงเรียน
มายืนตรงนี้รอพ่อรับทุกวัน
ตอนที่ยืนอยู่มีผู้ชายคนหนึ่งมายืนแบบประชิดตัว
แล้วเอามือเนี่ยลูบและจับที่ก้นของน้อง

ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากพี่วิน
ตอนนั้นพ่อขับรถมาพอดีครับพ่อมารับพอดี
แล้วก็เลยขับรถตามไปช่วยกันจับคนร้ายได้
คนร้ายเป็นชายต่างด้าว
โดนคุณพ่อกระทืบไปตบไปสั่งสอนไป
แล้วก็สุดท้ายเรียกตำรวจมาเอาตัวไปดำเนินคดี

เพราะว่าคือมันก็ยังเข้าข่ายทำร้ายร่างกายอยู่ดีนะคะ

แต่ว่าทางที่ดีอย่างแรกส่งตำรวจเลยดีกว่า